เรื่องนี้ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะ
เพราะมันมีข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเรียรายเงิน
ขอรับบริจาคขายโน่นขายนี่ในรายการ

คุณผู้ชมติดตามจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เรื่องของความเชื่อ เรื่องของความงมงาย

คนพร้อมจะเชื่อเรื่องพวกนี้เยอะ
แต่ว่าเราไม่ควรปล่อยให้เอาความเชื่อความงมงาย
ขยายผลออกสื่อออกโทรทัศน์

โดยเฉพาะการเอาความเชื่อความงมงายมาขยายผล
เพื่อไปรับบริจาคเพื่อทำมาหากิน
เพื่อขายเครื่องรางของขลัง
อันนี้ไม่ควรจะปล่อยไว้
ถ้าปล่อยไว้สังคมมันยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ

บ้านเมืองเราเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้ว
โลกมาถึงขนาดนี้แล้ว
ต้องแยกความเชื่อความงมงายให้ได้
แล้วไม่ควรจะปล่อยให้ใครก็ตามแต่
เอาความเชื่อความงมงายไปทำมาหากิน
ไม่ว่าในรูปแบบไหนทั้งสิ้น
เรื่องของช่องส่องผีเนี่ย
ตอนนี้มีคนกำลังตั้งคำถามว่า
สุดท้าย จะมีความผิดไหม
ตำรวจจะดำเนินการยังไงกับเรื่องนี้
เพราะมันมีลักษณะ
เข้าข่ายความผิดอยู่หลายเรื่อง

เรื่องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แต่ว่าเช้าวันนี้ก็มีคำตอบแล้ว

มีหัวข่าวว่าช่องแปด ถอดช่องส่องผี
โคราชดำเนินคดีจี้
กสทชตรวจสอบ

แต่มองและคิดอย่างทั่วไปที่ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เอาผิดได้อยู่แล้ว
อาจารย์เรนนี่จะอวดอ้างมาตลอดว่า
มีจิตสัมผัสกับดวงวิญญาณที่ตายไปแล้ว
แล้วที่หนักอาการหนักก็คือว่า
ลามปามไปถึงขนาดว่า
จิตสัมผัสกับดวงวิญญาณนั้นเนี่ย
สื่อสารกับวิญญาณของ พระมหากษัตริย์
ที่เป็นบูรพะมหากษัตริย์ของไทย
ในอดีตหลายพระองค์

พระองค์นั้นพระองค์นี้พระองค์โน้นพระองค์นั้น

โน้มน้าวกล่อมจิตกล่อมใจ ให้คนเชื่อ

จริงอยู่ถึงแม้ว่าเงินส่วนหนึ่ง

แต่ว่ามันมีเลสนัยแฝงอยู่ด้วย
เป็นเรื่องของการทำมาหากิน

แล้วเอาความเชื่อความงมงาย

ให้คนยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่

ว่าข้อหาที่จะนำ
ความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ตำรวจจะทำอะไรได้บ้าง

ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่

อันนี้เป็นข่าวใหญ่โตอยู่วันนี้
แล้วมีหัวข่าวว่าคนโคราชฉุนหมิ่นย่าโม จี้ให้ขอขมา
โวยบิดเบือนข้อมูล เรื่องนางสาวบุญเหลือ
วิศนุแนะให้ใช้กฎหมายคอมพิวเตอร์ฟัน
รัฐมนตรีเทวัญระบุขอโทษยังไม่พอ
ขอสรุปสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้ติดตาม

คือคุณสุรประภาคำขจรหรืออาจารย์เรนนี่
กับทีมงานเนี่ย ไปบันทึกรายการที่วัดสารารอยโคราช
วัดสารารอยเนี่ยคือวัดที่ประดิษฐ์ อัฐิของท้าวสุดารดีหรือย่าโม
ไปบอกว่าตัวเองมีจิตสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ
สามารถคุยกับท่านประหลัดทองคำ
ประหลัดทองคำนี่คือสามีของย่าโม คุยกันได้ว่างั้นเถอะ
แล้วสิ่งที่ ประหลัดทองคำบอกกับ คุณเรนนี่ก็คือว่า นางสาวบุญเหลือเนี่ยที่เราได้ศึกษามา
เรียนรู้กันมาก็คือว่า คนทั่วไปก็รู้กันว่าเป็นบุตรบุญธรรมของท่านปลัดทองคำ
ก็ลุกขึ้นมาจับดาบ เคียงคู่กับย่าโมสู้กับข้าศึก
คุณเรนนี่บอกว่าประหลัดทองคำสื่อสารผ่านจิตสัมผัสว่า
เป็นเมียอีกคนหนึ่งของท่านประหลัดดูสิครับ
ย่าโมนั้นเป็นเมียหลัก บุญเหลือ เป็นเมียสอง
ไม่ใช่ลูกสาวไม่ใช่ลูกบุญธรรม

เรียนรู้กันมา อย่างที่ประวัติศาสตร์หรือตำนานบอกไว้
งานเข้าสิครับ เพราะคนโคราช เขาเดือดดาลเขาโกรธเขาเจ็บใจ
ว่าคุณเอาอะไรมามาพูด คุณคุณบิดเบือนคุณลบหลู่
ย่าโม ที่เขาเคารพรักอันนี้เรื่องใหญ่
อันนี้เรื่องใหญ่ เขาก็เรียกร้อง ให้ออกมาขอโทษ
แล้วขอโทษอย่างเดียวไม่พอเขาเรียกร้องให้ดำเนินการ
กับเรื่องนี้ให้ดำเนินคดีด้วย ล่าสุด อย่างที่บอกคือช่องแปด
สถานีโทรทัศน์เห็นท่าไม่ดี เขาก็ถอดรายการออก
ก็เหลือว่าไปลงในยูทูป ลงในยูทูปก็ทำมาหากินได้อยู่
เพราะว่าถ้าคนตามมากโฆษณาก็เข้า
นายบ๊วยเชษฐวุฒิ วัชรคุณ ออกมาขอโทษขอโพยแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็บอกว่าที่พูดอย่างนี้เนี่ย เพื่อจะบอกว่าเขาเชื่อว่ายาโมมีจริง
มีคำถามว่า แล้วมีใครไหมครับที่สงสัยว่า ย่าโมไม่มีตัวตนจริง
มีใครสงสัยอย่างนั้นเหรอครับไม่มีนี่ครับ
ทุกคนก็รู้ ทุกคนก็ตามเรื่องประวัติศาสตร์ในช่วงนี้กันมาทั้งนั้น
แล้วคุณไปอ้างยังไงว่า คุณต้องการให้สังคมรู้ว่าย่าโมมีจริง
ประเด็นคือ ผมอยากจะให้กรณีนี้
เป็นกรณีศึกษา และไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ผมบอกว่าความเชื่อความงมงายของคนในสังคมเนี่ย ห้ามไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้คนจบปริญญาตรีปริญญาโท เรียนมาสูงสูง
ไปเชื่อกับสิ่งที่ไม่ควรเชื่อไปงมงายกับสิ่งที่ไม่ควรจะงมงายเยอะแยะ
มันเป็นความเชื่อนี่ครับการศึกษาช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเป็นความเชื่อ
แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อไปล่วงล้ำย่าโม มันก็จะมีปัญหาตามมา
ผมก็อยากรู้ว่าเรื่องนี้จะไปยังไง แต่ฟังที่คุณ เทวัญพูด
ที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กบอกไปเมื่อสักครู่ สรุปก็คือว่า เรื่องนี้ ขอขมาอย่างเดียวไม่พอ
เราต้องดำเนินการตามกฎหมาย หากผิดตรงไหนก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง เพราะย่าโมเป็นที่เคารพของคนไทย
คนโคราชก็เป็นลูกหลานย่าโมทั้งนั้น การที่มาบิดเบือนประวัติศาสตร์
อย่าว่าแต่คนโคราชคนไทยก็รับไม่ได้
นักข่าวถามว่าเรื่องนี้จะจบแค่ขอโทษพอหรือไม่
คุณเทวันบอกว่าผมไม่ทราบ เพราะไม่แน่ใจว่าขอโทษมันจะพอไหม
ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประเด็น ผมบอกตอนเข้ารายการว่า
เรื่องความเชื่อ เรื่องงมงายมันห้ามกันไม่ได้
แต่เราต้องต้องไม่ให้ความเชื่อความงมงายมาปรากฏอยู่ในลักษณะ
เป็นรายการโทรทัศน์ แล้วให้คนเชื่อในสิ่งที่ผิดผิด
แล้วที่สำคัญคือ ให้เอาความงมงายเป็นสะพานนำไปสู่การบริจาค
การขายของ เขาต้องเสียเงินเสียทอง คนก็ยิ่งเดือดร้อนกันอยู่ด้วย
ฉะนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ความเชื่อความงมงายอย่างนี้ก็ไม่จบ
ผมอยากเห็นเรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างว่า จะจบยังไง
แต่ในวงการพวกนี้เขารู้กันว่า ไม่มีอะไรหาเงินหากินได้ง่าย
กับขายความเชื่อและความงมงายของคน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ของอาจารย์ก็รายงานเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน